ขณะที่อีกคนนึงเนี่ยนะคะก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
เลขาธิการพักภูมิใจไทย
วันนี้ก็พูดถึงมติสารรัฐธรรมนูลเช่นเดียวกัน
กรณีถือหุ้นนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น
แล้วก็มีการนำมาอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยว่าจะเป็นเหตุ
ให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่
แล้วก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่สามมีนาคมที่ผ่านมา
วันนี้เมื่อตอนบ่ายสองเนี่ยค่ะคุณศักดิ์สยามก็ไปที่รัฐสภา

โดยบอกว่าสารรัฐธรรมนูลได้รับคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้ว
มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาเพื่อนำไปสู่การอภิปรายและวินิจฉัย
ส่วนจะมีผลกับการปฏิบัติหน้าที่ย้อนหลังหรือเปล่า
ก็ต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลอีกครั้ง
แต่โดยส่วนตัวคุณศักดิ์สยามบอกไม่กังวล
เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไม่มีอะไรที่จะต้องชี้แจงเพิ่มเติม
เพราะว่าชี้แจงครบถ้วนไปหมดแล้ว
ผู้สื่อข่าวถามค่ะบอกว่าแล้วเป็นอย่างนี้

มันจะว่าประเด็นนี้จะกระทบกับการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี
ไปฟังคุณศักดิ์สยามตอบกันหน่อยค่ะ
ครับอันนี้คนละเรื่องกันครับ สมมติถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแบบในทางที่ลบต่อเราเนี่ยมันจะมีอันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวในสมัยหน้าถูกไหมคะแค่สมัยนี้ ต้องรอคำวินิจฉัยนะครับยังไม่ยังไม่มีใครทราบว่าท่านจะวินิจฉัย กังวลไหมคะว่ามันอาจจะ
เข้ามาทำหน้าที่ทำงานในรัฐบาลใหม่เพราะว่า ภูมิใจไทยก็ได้ได้หลายเก้าอี้เลยเท่าที่สัดส่วน
ไม่กังวลเรื่องนี้ครับน้อมรับคำวินิจฉัยทุกอย่าง